ข่าวนี้ต้องบอกว่าโหดจริงนะครับคุณผู้ชม
เขาก็มีการพูดคุยกันไปสอบถาม

โมโหเลยใช้มีดจ้วงแทงคนตอบ
จนถึงขั้นหายใจรวยรินจมกองเลือดเลยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมือมีดรายนี้ยอมเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลนายนี่ชาวไทยใหญ่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
เพราะเขามีบาดแผลถูกมีดแทงเนี่ยเข้าที่ลำคอด้วยเอวด้านซ้ายด้วย
สภาพคือนอนนิ่งจมกองเลือดและหายใจรวยรินนะคะ
อยู่บริเวณริมถนนสุริยวงศ์ตำบลช้างม่อยตัวเมืองเชียงใหม่
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าในสามหลบหนีไปหลังจากที่ก่อเหตุค่ะ
จากการสอบสวนนายปันเมืองพี่ชายของคนที่เขาบาดเจ็บเนี่ย
ก็ให้การบอกว่าตัวเขาเองและน้องชายมาทำงานรับจ้างอยู่คนละที่ในตัวเมืองเชียงใหม่
ขณะกำลังกลับบ้านพร้อมกันระหว่างนั้นในสามผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็ทำงานกับที่เดียวกับเขาก็คือตัวพี่ชายนี่แหละ

และในสามก็หันไปถามน้องชายของเขาว่าทำงานที่ไหน
ทีนี้น้องชายก็ยังไม่ได้ตอบไงเงียบไปพักนึง
แล้วก็ตอบว่าไม่รู้แถวนี้แหละ
ทำให้ในสามไม่พอใจพูดบอกว่า
ทำไมไม่บอกกันตรงทำไมถึงตอบช้า
ก่อนที่จะชกต่อยกันแล้วจากนั้นก็ใช้มีดแทง
น้องชายเขาล้มลงจมกองเลือดแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ฟังเสียงของพี่ชายผู้ที่บาดเจ็บหน่อยนะคะ อ่าตอนแรกสามก็ถามว่า
ทำงานที่ไหนแล้วก็น้องผมก็บอกว่า ไม่รู้แถวเนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ แล้ว ถามกันบอกทำไมบอกตรงๆคือสกรรมก็ทะเลาะกันนี่ไม่ได้เมาครับ ครับ อ๋อไม่เมาเนาะ อ๋อแล้วไอ้ไอ้ไอ้คนที่หนีไปนี่คือไอ้สาม ไอ้สามนี่หนีไปทางไหน ครับ
อันนี้นะคะพี่ชายผู้บาดเจ็บเขาก็
ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่ได้เมาไม่ได้มีอะไรเลย
เพียงแค่นี้แหละคือตอบช้าแล้วก็เลยทะเลาะกัน
ใช้มีดแทงจนน้องชายเขาจมกองเลือดแบบนี้
ล่าสุดนะคะนายสันหรือในสามอายุยี่สิบแปดปีชาวไทยใหญ่ที่

ตัวนายจ้างเขาพามามอบตัวแล้วกับตำรวจสภเมืองเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
ทางผู้ต้องหาให้การนี่คือหนังคนละม้วนกับทางพี่ชายเลย
เขาบอกว่าถูกคนที่บาดเจ็บเนี่ยหาเรื่องก่อน
แล้วยังขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะเอาพวกมาทำร้ายเขาด้วย
เขาก็เลยแค่ป้องกันตัวนี่คนนี้คนที่ถูกพี่ชายของผู้บาดเจ็บบอกนะคะว่าเป็นคนแทง
เขาบอกว่าเขาแค่ป้องกันตัวส่วนอาวุธมีดที่ใช้เป็นมีดพับหลังก่อเหตุ
เอาไปโยนทิ้งแม่น้ำปิงแล้วค่ะอ่าฟังเสียงของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นนายสามค่ะ
ที่ว่า เราเข้าไปยืมตังค์คนร้อยหนึ่งจริงไหม แต่ผม จริงครับอันนั้นเพราะคนคนงานที่เดียวนะครับ อืมแล้วเราถามถามไอ้คนเจ็บเรื่องว่ามันทำงานที่ไหนเราได้
ถามเขาไหม ถามครับผมว่าไอ้ทำงานที่ไหนกันอ๋อแล้วมันว่าที่นี่อ๋อครับ
ถามแล้วมันว่าผมหาเรื่องมันแค่นี้แหละครับ เราก็เลยป้องกันตัว
ว่าผมหาเรื่องมันมันจะมาตีผมด้วยมันว่าถามทำไมที่อยู่ที่ทำงานของมันผมว่า
แค่ถามแต่ว่าผมขอโทษไปถ้ารู้ว่าจะโกรธขนาดนี้ผมไม่ถาม
ครับผมถามมันแล้วแต่ว่าผมขอโทษมันไปเจ็ดครั้งก่อนครับแล้วก็
ก็ให้การกันคนละอย่างนะเดี๋ยวเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะอย่างนี้นะคะ
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
โดยทางพนักงานสอบสวนจะรอผลการตรวจรักษาของแพทย์
และต้องสอบปากคำคู่กรณีอีกครั้งเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
แต่เบื้องต้นคือทำร้ายร่างกายเขาจนอาการขนาดนี้ก็คือ
ต้องดำเนินคดีทำร้ายร่างกายนะคะ ค่ะ